พี่ปอมาก และเราต่างร่วมประสงค์ที่จะส่ง พี่ปอสู่สวรรค์เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ปอทฤษฎีสหวงษ์ได้สร้างคุณงามความดีมากมาย เป็นที่ประจักษ์
เป็นที่ภาคภูมิใจแก่ชาวบุรีรัมย์ยิ่งนักค่ะ